เกิดณร้าน แว่นค่ะ ลูกค้าผู้ชายคนนี้เข้ามาในร้านครับ อ่าฮะ
เขาสายตาสั้นเหรอเขาจะต้องบุกเข้าไปประชิด
ไปดูใกล้พนักงานหญิงจนพนักงานหญิงร้องกรี๊ดแบบนี้เลยค่ะ

ตกใจมากเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าชายคนนี้
เข้ามาประชิดตัวจนกระทั่งถึงห้องเหมือนห้องในครัวคุณ
คือมันเหมือนกับว่าโซนข้างโซนที่มันเป็นพื้นที่ใช่ไม่ใช่พื้นที่ต้อนรับลูกค้าแล้ว

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงหัวค่ำด้วยทุ่มวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาค่ะ
แล้วร้านนี้อยู่ที่ชั้นสองในพันทิพย์งามวงวานที่นนทบุรีนะคะ
โอ้โห แล้วเห็นมุมนี้จากกล้องวงจรปิดนะ
พนักงานผู้หญิงเนี่ยพยายามบอกลูกค้าผู้ชายให้ออกไป

แต่ปรากฏผู้ชายเข้ามาแบบเหมือนจะลวนลามอะค่ะ
จนเธอกรี๊ดเสียงดังแล้วผู้ชายคนนั้นก็วิ่งหนีไปนะ
ทีนี้ค่ะทางฝ่ายพนักงานผู้หญิงเนี่ยก็ต้องไปแจ้งความแหละ

ใครเห็นแบบนี้ก็รู้สึกไม่ปลอดภัย

คือตอนแรกก็ขายของอยู่ในร้านนี่แหละครับ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็เข้ามาในร้านลักษณะท่าทางทำเป็นลูกค้า
แต่ทีนี้พนักงานก็ออกไปต้อนรับให้บริการถามถ่ายว่าต้องการอะไรคะ
คนคนนี้เขาแปลกเขาไม่ตอบคำถามใดๆเลย
เดินวนไปเวียนมาจนกระทั่งเดินมาหลังเคาน์เตอร์
กระทั่งมาถึงห้องที่เธอยืนอยู่

บอกว่าห้องนี้เข้าไม่ได้ค่ะเข้าไม่ได้ไม่ใช่พื้นที่ของลูกค้าค่ะ
ปรากฏผู้ชายคนนี้ก็เงียบไม่พูดอะไรเลย
ปรีเข้ามาประชิดตัวเธอจนเธอถูกประชิดจนถึงห้อง

หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้เหมือนจะเอื้อมมือมาจับเอวเธอ

นี่คือเธอฟังคุณผู้ชมฟังจากฝั่งผู้เสียหายไปแล้วใช่ไหม
ดิฉันอยากฟังจากฝั่งผู้ชายคนนี้บ้าง

ซึ่งผู้ชายคนนี้ค่ะเป็นลูกจ้างเดินเอกสารกรมพัฒนาที่ดินวัยยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
นี่ตำรวจเอาตัวมานะใส่เสื้อสีชมพูเขาก็นั่งก้มหน้าแบบนี้
เขาบอกว่าไงรู้ไหมไอ้ที่เดินไปตรงนั้นน่ะ
เขาจะไปดูของดูสินค้า
เฮ้ยมันไม่มีสินค้าอะไรตั้งอยู่ตรงหลังร้านไง
แล้วจะขอไปล้างมือหลังร้านเขาบอกแบบนี้
ทีนี้ฝั่งพนักงานผู้หญิงเนี่ยดันโวยวายขึ้นมาก่อน
แล้วที่ผมวิ่งออกไปน่ะผมตกใจก็เลยวิ่งออกมา
คือยืนยันไม่ได้มีเจตนาจะไปลวนลามพนักงานนะ

ใช่แล้วแม่ของผู้ชายคนนี้เอาบัตรมาให้ตำรวจดู
บัตรอะไรล่ะเป็นบัตรประจำตัวคนพิการ
กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
มาบอกให้ตำรวจเนี่ยเอามาให้ตำรวจดูเลยนะแล้วบอกคุณตำรวจ
ลูกชายดิฉันนะคะถือว่าเป็นผู้ป่วย
มีอาการป่วยทางจิตแล้วฝั่งผู้เสียหาย
ก็เลยคุยกับฝั่งแม่ของผู้ชายคนนี้

ลูกชายคุณแม่ป่วยจริงหรือเปล่า

เธอบอกว่าเธอขวัญเสียมากนะแล้วเธอก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดี
ส่วนผู้ชายคนนี้ถ้าเกิดป่วยจริงมันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการการรักษาต่อไป
แล้วผู้ปกครองพ่อแม่ญาติต้องดูแลด้วย

ผู้หญิงก็ขวัญเสียดีฝ่อนะ
ควันหายดีฟอ ควันนี้ดี ฟอนะฮะใช่ควันนี้ดี ไปหมด เลย อืม